คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้อยากให้ค่อยฟังแล้วก็ค่อยตามไปเรื่อย
เพราะบางทีเดี๋ยวแบบออกตัวซ้ายออกตัวขวาอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเรื่องนี้นี่ขนาดมิ้นอ่านแล้วยังรู้สึกว่าเออมันจะยังไง
คือมันเป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงคนหนึ่งส่งข้อความไปหาพ่อกับญาติบอกว่าช่วยด้วย
ถูกแฟนหนุ่มที่คบมาสองปีกักขังนวงเหนียวอยู่ในบ้าน
แล้วก็เอาปืนข่มขู่ไม่ให้เธอออก
มันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันก็คือเรื่องความเป็นความตายเพราะมีปืนถูกไหมคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยทางบ้านก็เลยแจ้งตำรวจและตำรวจเนี่ยก็ต้องมาปิดล้อม
แล้วก็จับตัวแฟนหนุ่มคนนี้เอาไว้ได้ลองดูปฏิบัติการนั้นก่อนนะคะ
ทางหน่อยเคลียร์ทางหน่อย เดี๋ยวผมบอกแม่ก่อนได้ไหมแม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็ตามไปน้อง เดี๋ยวแม่ก็ตามไป
นี่น้องเป็นอะไรครับเพราะว่าน้องสาวผมครับ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวขึ้นรถตู้ไปเนี่ยลงมาจากบ้านนะคะแล้วก็ขึ้นรถตู้ไป
ชาวบ้านญาติของ ฝ่ายแฟนสาวคือวิ่งไล่ทุบรถเลยเพราะเขาโกรธมากนะคะ

คุมตัวนายศิวัตรหรือว่าในบาสนะคะอายุยี่สิบแปดปีที่บ้านพัก
ค่ำเมื่อวานนี้หลังจากที่เขาถูกแจ้งความว่าเอาปืนอะ
ขู่แฟนสาวคือเข้าฟ่างวัยยี่สิบสามปี
อย่างที่บอกว่าพี่ชายญาติญาติก็โกรธแค้นกันนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวานนี้แล้วล่ะว่า
มีเหตุแฟนทะเลาวิวาสกันและใช้ปืนข่มขู่กักขังไว้ในบ้าน
ก็ลงพื้นที่มาตั้งแต่ช่วงเย็นนั่นแหละ
ทีนี้ลงมาได้สักพักหนึ่งฝ่ายชายก็ยอมปล่อยเข้าฟ่างคือแฟนสาวออกมา
ซึ่งแฟนสาวก็ยังอยู่ในอาการตกใจนะคะ
เธอก็บอกตำรวจเลยว่าแฟนหนุ่มมีปืนสั้นติดตัวนี่นี่
เข้าฟ่างเสื้อสีดำเมื่อกี้นี้วิ่งออกมาแล้ว
เธอก็บอกตำรวจว่าเนี่ยแฟนเธอมีปืนสั้นติดตัว
แล้วแม่ของบาสก็มาแล้วก็ให้โทรเกลี้ยกล่อมลูก

คือเธอยังตกใจอยู่ร้องไห้นะคะแต่เธอก็บอกว่ามันไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรหนัก
เพราะว่าเขาก็ยอมปล่อยตัวเธอออกมานะคะซึ่งตำรวจก็เลยรอดูท่าทีจนถึงค่ำค่ะ
แล้วก็เข้าไปคุมตัวในบาสซึ่งก็คุมได้อย่างราบรื่น
คือเขาไม่ได้มีอาการขัดคืนต่อสู้หรือว่าอะไรเลยนะคะ
สำหรับแข่งยิงปืนในในปืนไม่มีกระสุนแต่มีกระสุนปืนขนาดจุดสองสองอยู่ในบ้านจำนวนหนึ่ง
ก็อย่างที่เห็นพาขึ้นรถตู้แล้วไปโรงพักเลยนะคะ
สภาพบาสเนี่ยเมื่อกี้เห็นแว๊บเมื่อกี้ไม่แน่ใจคุณผู้ชมเห็นทันไหม
หน้าเขาข้างซ้ายค่ะมันมีรอยขีดขวนอยู่ที่ใบหน้า
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาคบกับเขาฟ่างมาสองปี
ที่ทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะเรื่องเงิน
คือเข้าฟ่างยืมเงินเข้าไปแปดพันเอาไปช่วยร้านของพ่อ
พ่อมีแบบเหมือนร้านเพื่อชีวิตอยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ
ทีนี้พอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเข้าฟ่างพูดประโยคนึงใส่หน้าเขา
ทำให้เขาฟิลขาดคือโง่เองที่ให้เงินมา

เขาบอกว่าที่เมื่อกี้เข้าฟ่างบอกตำรวจว่า
ให้เธอโทรหาพ่อโทรหาครอบครัวใช่ไหม
คือบาทบอกว่าอยากให้ข้าวฟ่างโทรบอกพ่อให้พ่อได้รู้
ว่าจริงแล้วข้าวฟ่างมีนิสัยเป็นยังไง

เพราะว่าคือเหมือนทั้งบ้านเข้าฟ่างพูดทำนองว่า

ไอ้ปืนที่เอามาขู่ก็เป็นปืนไม่มีกระสุนก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องจะบานปลาย
เพราะไม่ได้มีเจตนากักขังหน่วงเหนียวหรือไม่ได้มีเจตนาจะยิงด้วยซ้ำ
เขาบอกว่าเขาอยู่ด้วยกันมาสองปีก็ยอมตลอดให้อภัยทุกเรื่อง
ถ้าเขาไม่ใจดีก็ไม่รู้จะมีใครใจดีแล้ว
เมื่อกี้ตอนก่อนทะเลาะกันเขาบอกว่าผมโง่ให้เขาเองทำอย่างนี้กับคนอื่นครับ เพราะไม่มีใครใจดีเท่าผมหรอกไปดูแชทเขาแล้วเขาก็ผลักผมแล้วก็เออทะเลาะกัน ไปดูแชทเขาเหมือนไปเจออะไร
ไม่ไม่ไม่เหมือนเขานั่งเล่นแชทผมบอกให้เขาโทรหาพ่อแล้วผมบอกว่าคือเขาชอบบ่ายเบี่ยงอะไม่ยอมโทรหาพ่อไม่รู้ทำไม
พ่อของเขาหรือพ่อของพ่อของเขาครับบอกว่าเออผมแค่อยากต้องการ
ไม่ได้ต้องการเงินขนาดนั้นแต่ต้องการให้เขา รับรับรู้ว่าลูกเขาเป็นคนอย่างนี้
ผมไม่ได้เสียดายเบี้ยแปดพันเลยกับเรื่องที่ต้องมาปวดหัวแบบนี้
อยากฝากแค่พ่อเขาคนเดียวว่าว่าดู
ลูกตัวเองให้ดีๆ ลูกตัวเองโกหกมาสารพัดผมให้อภัยเป็นสิบสิบรอบมีแต่ผมนี่แหละที่รักเขา
นี่เห็นไหมมีแต่ผมนี่แหละที่รักเขาบาทบอกแบบนี้
เราไปคุยกับเพื่อนสนิทของทั้งคู่นะคะ ซึ่งก็บอกว่าก็จริงๆข้าวฟ่างกับบาสก็รักๆเลิกๆกันก็หลายครั้งแหละ
ปัญหามีอยู่เรื่องเดียวเลยที่แก้ไม่ตกคือหนี้นอกระบบ
คือข้าวฟ่างอะไปกู้หนี้นอกระบบมาน่าจะหลักแสนนะคะไม่ไม่ไม่แน่ใจจำนวนที่แท้จริงอันนี้เพื่อนบอกนะคะ
แล้วข้าวฟ่างก็ยืมเงินบาสด้วยแต่ยืมแล้วคืนนะทยอยคืนไปเรื่อยจนมันเหลืออยู่ตอนนี้ที่เหลืออยู่ยอดเนี่ยคือ แปดพัน บาท
ทีนี้สิ่งที่บาสต้องการก็คืออยากให้พ่อของข้าวฟ่างรู้ข้อเท็จจริง
ว่าที่เข้าฟ่างไปกู้เงินไปยืมเงินมาไม่ได้เอามาเปย์บาสเลย
บาสต่างหากที่เป็นคนดูแลให้ทุกอย่างให้ยืมเงินแถมยังช่วยเจรจาผ่อนจ่ายหนี้นอกระบบให้เข้าฟ่างอีกต่างหาก
ทีนี้ปรากฏว่าพอเข้าฟ่างส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือญาติก็เลยเข้าใจว่าเข้าฟ่างอยู่ในอันตรายเลยแจ้งตำรวจ
แล้วตอนนั้นน่ะบาสเองก็ไม่เชื่อว่าข้าวฟ่างจะแจ้งตำรวจจริงๆเขาก็เลยเหมือนกับไม่ได้ทำอะไร แล้วปรากฏว่าตำรวจก็มาจริงๆ
ทีนี้เราได้คุยกับอีกคนนึงเป็นเพื่อนรุ่นพี่คนสนิทของข้าวฟ่าง
งไม่ยอมให้ออกจากบ้านจนกว่าจะคืนเงินและบังคับให้เซ็นสัญญาด้วย
ขอแบบอย่าเพิ่งบอกพ่อนี่ขอดูหน่อยซิขยิบเข้ามา
เขาบอกว่าเดี๋ยวฟ่างออกไปรอพี่อย่าเพิ่งออกมาก่อน
ทำไมล่ะมันจะให้ฟ่างเซ็นสัญญา
เนี่ยเดี๋ยวไปเลยเอาตำรวจไปด้วยกันจะได้ปลอดภัย
มันคิดว่ามันใหญ่มาจากไหนเนี่ยออกแล้วนะ
บอกมันว่าถ้าไม่เอาตังค์ให้มันเอารถมันให้เซ็นสัญญา
อันนี้คือสิ่งที่เข้าฟ่างส่งมาขอความช่วยเหลือนะคะ
อย่างที่บอกว่าไม่อยากให้บอกพ่อ
เพราะว่าตอนที่คุยกับตำรวจเขาก็บอกแล้วไงว่า
เดี๋ยวพ่อโมโหแล้วพ่อระงับอารมณ์ไม่ได้
เออ แล้วข้าวฟ่างก็เลยบอกว่ายอมให้ยึดรถเพื่อแลกกับอิสรภาพ
แต่ข้าวฟ่างก็ยังบอกว่าบาทก็ยังเดินตามไปมาพร้อมกับปืนในมือ
เธอบอกว่าอันนี้เขาฟังบอกนะว่าปืนใส่กระสุนนี่ไงเห็นไหม
อย่าเพิ่งบอกก่อนคือบอกพ่ออย่าเพิ่งบอกก่อน
ไม่อยากให้ป๊าต้องมาปะทะกับมันเลย แล้วจะไปกับพี่สองคนเหรอ
กลัวป๊ายังอารมณ์ไม่อยู่พี่คนนั้นอยู่ไหมคนนี้อยู่ไหม
สุดท้ายแล้วข้าวฟ่างบอกว่าเห็นบาสเอากระสุนใส่ปืน
แล้วก็เดินลงไปหยิบค้อนด้วยนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ
แล้วก็เจรจากันอยู่นานซึ่งฝั่งรุ่นพี่คนสนิทคนนี้
ที่เธอเรียกว่าพี่ปูเนี่ยนะคะครับ
ก็บอกว่าข้าวฟ่างไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรื่องเงินเพราะพ่อเปิดร้านอาหาร
แล้วเธอบอกมีคลิปเสียงตอนที่บาสขู่ข้าวฟ่างตอนเอาให้เอาเงิน แปดพัน บาทมาให้ด้วย
นี่ที่ส่งมาสิบเอ็ดวินาทีไหนลองฟังหน่อยสิคะ
ซึ่งเข้าฟ่างเองบอกว่าอยากให้ฟังฝั่งเธอบ้าง

คือ ตอนนี้คนถล่มเธอเยอะที่ว่าเอ้าแฟนให้ยืมเงินทำไมคุณยังไปด่าเขาอีกว่าโง่เองที่ให้เงินยืมมา
แบบนี้เป็นใครจะไม่โกรธล่ะ
ข้าวฟ่างบอกว่าหนึ่งไม่ได้ด่า

อ้าวตกลงยังไงไม่ได้เป็นหนี้เหรอ
เป็นหนี้จริงแต่บาทยกหนี้ให้แล้ว
มีแชทหลักฐานที่บาสยกหนี้ให้
แต่เหมือนทุกครั้งที่ทะเลาะกัน
บาสจะเหมือนลำเลิกเอาเรื่องนี้
ขุดเรื่องนี้มาทะเลาะกันเรื่องเป็นหนี้แปดพันเป็นหนี้แปดพันอยู่แบบนี้
คือตอนเกิดเหตุบาสขอให้โทรไปคุยกับร้านติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่มีปัญหา
แล้วก็ไม่รู้อีท่าไหนแหละมันก็เหมือนกับเลยเถิดอะ
แล้วก็ไปขุดเรื่องไอ้เงินแปดพันบาทนี้มาทะเลาะกันอีก
ขู่ให้เธอกลับไปเอารถที่บ้านมาเป็นประกันและจะคืนรถให้หลังได้เงินแล้ว
พอทำตามบาสก็ยังบอกอีกว่าถ้าไม่คืนเงินก็ไม่ต้องกลับ
ที่เธอขวนหน้าบาสก็เพื่อป้องกันตัวจากปืนและค้อน
เธอยืนยันว่าเธอเห็นกับตาเลยตอนบาสเอาลูกกระสุนบรรจุใส่ปืนอะ หนูไม่ได้มโนขึ้นมาแน่นอน
ร้ายด้วย ใช่แล้วก็คือถามว่า ถ้าจะมาบอกว่าเออแล้วไม่มีจิตสำนึกอย่างนั้นอย่างนี้หรอก็มองกลับกันดิพี่ว่าตอนที่หนูอยู่กับเขาอะเออตอนหนูอยู่กับเขาอะมันทดแทนกันไม่ได้เลยหรอกับสิ่งที่หนูให้ไปในตอน ทั้งตอนที่เลิกกันไปแล้วพอเลิกอ่าก็ยังมีคุยกันอยู่ว่าโอเคเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะต่อสู้กันเพราะหนูก็ต้องป้องกันตัวตัวเอง
เขามาอยู่หลังหนูหนูจะไปรู้ว่าเขาทำอะไรหนูเมื่อไหร่
ก็ในส่วนที่หนูผิดหนูก็ยอมรับผิดส่วนที่เขาผิดเขาก็ต้องยอมรับความผิดของเขา
อะแม่ของข้าวฟ่างบอกไม่รู้ยังไงแหละจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรคุณไม่มีสิทธิ์มากักขังหน่วงเหนียวหรือใช้ปืนข่มขู่ผู้หญิงแล้วมาทวงเงิน
จะบอกว่าปืนไม่มีกระสุนมันก็ฟังไม่ขึ้นแม่ก็บอกว่าแล้วที่ลูกแม่ไปอยู่ด้วยสองปีอะมันไม่ใช่ความรักเหรอ
ถามแบบนี้นะคะแล้วบอกเห็นตอนที่อยู่โรงพักยังตะโกนด่าลูกแม่อยู่เลย
ครอบครัวก็เลยยื่นคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน ซึ่งพนักงานสอบสวนก็แจ้งว่าไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ